ส่วนนางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยพร้อมพวกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวไปฝากขังดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อสอบปากคำแล้วก็คัดค้านการให้ประกันตัวนะครับ
หลังจากพบว่ามีส่วนร่วมกับการเผยแพร่จดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูล
โดยตำรวจพร้อมด้วยชุดคอมมันโดคุมตัวนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนางสาวทัศนี
บูรณุปกรณ์อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรภักดิ์เพื่อไทย
พร้อมพวก เก้า คนเดินทางไปถึงสนามบินกองบินทหาร สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่
โดยมีพลตรีโกศลประทุมชาติ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม นำกำลังทหาร

หลังพบว่ามีส่วนร่วมในการเผยแพร่จดหมายที่มีเนื้อหาบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูล
หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

มีญาติจำนวนหนึ่งไปรอพบแต่ว่าตำรวจยังไม่อนุญาต
พร้อมกันนี้พร้อมกันนี้ในพื้นที่ก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้านะครับ
และจำกัดกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ห้าสิบ นายคุมเข้ม
ทางเข้าออกสำนักงานอย่างเข้มงวด
คาดว่าจะมีการสอบปากคำตลอดทั้งคืน
โดยตำรวจมีเวลาอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงสำหรับการรวบรวมเอกสาร
พยานหลักฐานต่างก่อนที่จะสรุป
ส่งไปอยู่ภายใต้อำนาจสารทหาร
ภายในบนทนทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละ

โดยผู้ชายจะไปอยู่ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่
ส่วนผู้หญิงไปที่ทันทะสถานหญิงเชียงใหม่ครับ